ช่วงนี้ไปเอาใจช่วยน้องผู้ชายคนหนึ่งอายุแปดขวบ
น้อยใจแม่ครับแม่บ่นแม่ตีไม่ยอมทำการบ้าน ทำยังไง

แล้วมีคนเขาไปเจอก็เลยต้องแจ้งตำรวจเข้าไปช่วยน้องให้กลับบ้านไปหาคุณแม่

นี่คือคนเสื้อสีฟ้านี่คือคุณแม่เหรอ?
ไม่เป็นผู้หญิงเป็นพลเมืองดี

ชายหญิงอาชีวะปีสามของวิทยาลัยอาชีวศึกษานครศรีธรรมราชเนี่ย
เสื้อสีฟ้าน่ะนักศึกษาอาชีวะ
ไปช่วยกันเกลี้ยกล่อมเด็กชายอายุแปดขวบคนนี้
กำลังคือเสียใจเสียขวัญ
ขัดขืนไม่อยากให้แต่ต้องไม่อยากกลับบ้าน
ร้องไห้ตลอดเวลาไม่อยากหาแม่

ไปพบเด็กชายคนนี้ยืนเหม่อลอย

ถนนราชดำเนินอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช

น้องก็ไม่ยอมพูดไม่ยอมบอกอะไรไม่พูดจากับใคร
พูดสั้นว่าจะไม่ยอมกลับบ้านอีก
แม้ว่าจะพยายามสอบถามบ้านอยู่ไหน

เด็กไม่พูดสุดท้ายตัดสินใจโทรหาตำรวจ

หนีตำรวจอย่างไม่คิดชีวิตจนไปอยู่ในมุมมืดแบบนี้ฮะ
ตำรวจพร้อมด้วยพลเมืองดีแล้วก็กลุ่มนักเรียนปวช

แต่น้องก็ไม่มีท่าทีว่าจะให้แตะต้องตัวไม่ตอบรับใด
พลเมืองดีก็เลยพยายามเข้าไปปลอบประโลมอยู่พักใหญ่
พยายามกอดพยายามพูดคุยจนน้องเริ่มผ่อนคลายลง
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นล่าสุดที่ไปจุดสุดท้ายที่เจอคือใต้สะพานลอย
ถามว่าทำไมต้องหนีมาไกลขนาดนี้น้องบอกว่า
ก็แม่ด่าแม่ตีหนูว่าหนูไม่ทำการบ้าน
หลังจากรู้สาเหตุแล้วทุกคนก็ช่วยกันพูด
อย่างนั้นอย่างนี้ปอบน้องกันไปจนกระทั่งสุดท้ายเด็กคนนี้ยอมกลับบ้าน
ตำรวจนะฮะเขาบอกว่าต้องทำความเข้าใจกับฝ่ายแม่ด้วย
แล้วครอบครัวของเด็กด้วยว่ากล่าวตักเตือนไป
ให้ข้อคิดไปว่าอย่าใช้ความรุนแรงกับเด็ก
ไม่ใช่ว่าตีอย่างเดียวทำร้ายอย่างเดียวไม่ได้
เพราะถ้าเกิดมันเกิดซ้ำขึ้นอีกแล้วถ้าเกิดเด็กเขาหนีหายจนเขาสาบศูนย์ไป
มันเรื่องใหญ่ แล้วเด็กหายไปเลยทำยังไงอะ
คนที่เสียใจคือใครพ่อแม่
อาจจะไม่ได้โชคดีมีคนไปเจอพากลับบ้านเหมือนเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ

ค่ะอันนี้ลูกน้อยใจแม่